ครอบครัวของใบเตยกับดีเจแมนค่ะคุณผู้ชม
คือชาวเน็ตหลายคนเนี่ยเขาบ่นอุบเลยนะ

แล้วก็ชมคุณแม่เปาะเลยนะคะ
หลายคนก็เลยชื่นชมในความน่ารักของครอบครัวนี้นะคะ
เนี่ยล่าสุดนะคะเมื่อวานนี้เขาพาลูกสาวตัวน้อยน้องเวทมนต์
ชมคอนเสิร์ตแล้วก็ให้กำลังใจร้องในการร้องเพลงของคุณแม่ใบเตย
ขอบเวทีเลยคุณผู้ชมดูสิเนี่ย
ยิ่งทำเอาหลายคนชื่นชมเพราะว่าคุณพ่อแมนเนี่ย
อกจากจะโพสต์คลิปบรรยากาศพาลูกสาวไปชมคอนเสิร์ตของคุณแม่แล้ว
ก็ยังเขียนชื่นชมศรีพันรยาผ่านไอจีส่วนตัวไว้ด้วยนะคะว่า
แม่หนูเป็นคนที่เก่งที่สุดนะลูก
แม่เขาสู้และตั้งใจเสมอ
ซึ่งก็ทำเอาชาวเน็ตเข้ามากดไลค์กันแบบรัวเลยค่ะ
พร้อมกับคอมเมนต์ชื่นชมความน่ารักของครอบครัวนี้
ด้านพี่ท็อปดารณีนุษย์เนี่ยเข้าไปชมเลยนะคะบอกว่า
เพราะเป็นการให้เกียรติและยกย่องในที่สาธารณะ

ริงรออะไรล่ะคะปรบมือค่ะปรบมือ

ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นการชมการแสดงคอนเสิร์ตของคุณแม่ใบเตยครั้งแรกของน้องเวทมนต์เลยนะคะ

มีการโยกหัวโยกตัวเล็กน้อยนะคะแบบอารมณ์ดีสุด
คือเป็นภาพที่น่ารักมากคุณผู้ชม
ให้คุณผู้ชมไปดูความน่ารักของน้องเวทมนต์กันหน่อยค่ะ
ห้ามไม่ได้ โอ้เพราะจริงๆ โอ้เสียงเพราะ

แต่ว่ามันก็ไม่วายมีดราม่าเข้ามาค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คือหลายคนก็บอกว่าน้องเวทมนต์เนี่ยยังเป็นเด็ก

ดนตรีมันจะดังไปหรือเปล่าคะ
แล้วจะมีผลกระทบกับหูของน้องไหม

อันนี้มันเป็นคอนเสิร์ตแบบออนไลน์ครับ
เสียงเนี่ยมันจะเบามากเลย
ก็ชี้แจงกันไปใช่ค่ะ

ก็เนาะ แต่หลายคนก็ชื่นชมไงว่า

แล้วก็คุณสามีชอบชม